นี้ทั้งนั้นนะเรื่องของตลาด

พาไปตลาดหัวมุม

ใช่เพราะว่าเห็นของมันเยอะมากจริง
อดไม่ได้เลยไปขอช็อปหน่อยคุณผู้ชม
ตามดิฉันไปที่ตลาดหัวมุมกันเลยค่ะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าเราสองคน
ก็คือน้องใบตองกับนิวเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่านิวขอแยกตัวมาเพื่อที่จะมาเดินลัดเลาะชมชิวตลาดแห่งนี้หน่อย
เพราะว่ามันมีของซื้อของขายเยอะมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อย่าเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สะดุดตาร้านนี้เพราะว่าตังหูอลังการงานสร้างเยอะสิ่งมากมาย

ต่างหูแบบว่าไซบิ๊กไซเบิ้มอะไรอย่างนี้
ยี่สิบบาท คุณดี คุณดี

ได้น้องใบตองหนึ่งคู่ได้ของตัวเองหนึ่งคู่
ลดได้ไหมคะสามคู่ห้าสิบนิดนึง

ตอนนี้พวกแบบว่าไฟวิบแต่งร้านแต่งบ้าน

สวัสดีค่ะ มันช่างสะดุดตาแม่เหลือเกิน

บาท มีความมาลำมาเลืองมาเรื่องมาลืมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคะ

นางมีลูกเหมือนกัน ว้าว

คุณผู้ชมดิฉันได้ละมีความเก๋ไก่นะคะ
คนรักสัตว์ค่ะคุณผู้ชม โอ้
อันนี้พวกแบบว่าคันเล็ก มีความน่ารักมากมา

เวลาเราชอบอะไรเราอย่าไปอยู่ใกล้มันมาก

ได้แล้วค่ะของฝากน้องใบตองอีกแล้วนะคะ

ตลอดข่าวเช้านี้ วัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแปดโมงสี่สิบห้า ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราได้ช็อปพวกของใช้เครื่องประดับอะไรกันไปหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเติมอะไรใส่ท้องกันหน่อยดีกว่า
เพราะของกินที่นี่ก็เยอะมากแล้วก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ

โอ้โหนึกถึงคุณชนะกับคุณใบตองเลยนะคะ
พวกเมนูโปรตีนสูงขนาดนี้

แม่ค้าสวยด้วยคุณผู้ชม
ขนมฝักบัวขายไงคะเนี่ยสิบชิ้นสี่สิบบาทนะคะ
เนยสด ลูกตาลอะปิ้งย่าง มีหมดเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะ
นี่ขนมสไตล์แบบต่างชาติ ชูโรสใช่ไหมคะ
ก็มีด้วยมากมายหลากหลายเลย
ลมอนนะคะโอ้ชิ้นใหญ่ไซเบิ้มเลยนะคะคุณผู้ชม
เราก็จะได้ทั้งของใช้ของกินมากมายหลากหลายเลยนะคะ
ก็ทำให้เรามีความสุขไปได้อีกวันหนึ่ง